ราม่ากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับซื้อเจ๊สั่งลุยพี่บุ๋มปนัดดา
แล้วก็ครอบครัวของกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์จำได้ไหม
ก่อนหน้านี้เขามีดราม่าร้อนระอุผ่านทางอินสตาแกรมมีการตอบโต้กันไปมานะ
เรื่องของการไม่ไปรับไปงานรางวัลประกาศผลรางวัลงานหนึ่ง
ถ้ายังจำกันได้นะคะจากประเด็นดราม่าจนอินสตาแกรมเดือดก่อนหน้านี้
ระหว่างซื้อเจ๊บุ๋มปนัดดากับครอบครัวของบี้ทัศภาคและกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
ถึงขั้นมีแฟนคลับออกโรงโจมตีทางฝั่งของพิธีกรรุ่นพี่อย่างหนักหน่วงเลยนะ
ซึ่งถัดมาไม่กี่วันทั้งคู่ก็มีโอกาสได้เปิดอกเคลียร์ใจกันอย่างชัดเจน
ล่าสุดค่ะซื้อเจ๊พี่บุ๋มนะคะก็ขอยืนยันด้วยตัวเองอีกครั้ง
ว่าเรื่องราวทุกอย่างจบลงแบบ happy ending แถมลึกแล้วยังเข้าใจไลฟ์สไตล์กันและกันมากกว่าเดิมอีกด้วย
แล้วตอนนี้แฟนคลับของครอบครัวบี้กับกุ๊บกิ๊บก็ไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์โจมตีอีกแล้วล่ะค่ะ
ขอใช้คำว่าเป็นความสัมพันธ์และความรู้สึกที่ดีต่อกันมากกว่าเดิมเยอะเพราะมันได้เปิดอกคุยกันเพราะว่าอย่างกุ๊บกิ๊บเองก็เป็นคนตรงๆทำให้เราเรารู้จักบ้านเขามากขึ้นเขาก็รู้จักบ้านบุ๋มมากขึ้นบุ๋มเองก็ยังพยายามอธิบายกับทุกคน
ที่เข้ามาในไอจีนะคะว่าที่มาคืออะไร แล้วก็บุ๋มเองเกี่ยวข้องกับตรงนี้ยังไง ช่วงที่มีประเด็นดราม่า เครียดมาก แล้วหนักกับตัวเองพอสมควร ตอนนี้สำหรับคนที่มาคอมเมนต์ ว่าเรา อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วคนที่มาบังคับให้ขอโทษหรืออะไรที่แบบแรงวันนั้นไม่มีแล้วค่ะ